คุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่เรื่องราวของความรักนะคะ

แต่บางคนก็มีเรื่อง

คุณผู้ชมค่ะไปที่นี่เลยใบเฟิร์นพัศกร
ลูกสาวตลกคนดังนะคะจตุรงมกจนนั่นเอง
จะยังหวานต่อไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้คุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่งโพสต์รูปเปิดตัวหวานใจ
หนุ่มตีสุหล่อโอป้าวันในวันแห่งความรักคุณผู้ชม

ปรากฏว่าวันนี้ค่ะจู่ก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งออกมาแฉว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนพี่สาวเธอมาเป็นสิบปีแล้ว

ปล่อยไว้แบบคาราคาซัง
จู่ๆก็มาเปิดตัวว่าคบกับใบเฟิร์น

ให้เอารถฟอร์ดแล้วกุญแจบ้านมาคืนด้วยนะ
แล้วที่เออแล้วก็ให้มาขนเสื้อผ้าออกไปจากบ้านด้วย
ยังไงดี เออคุณผู้ชมค่ะอีรุงตุงนังกันไปหมดนะคะ
เจอเรื่องร้อนเข้าไปแบบนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ก็พยายามติดต่อผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นนะ
เพื่อสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
คุณค่ะบอกเลยว่าคอมเมนต์นี่ถล่มทลายนะคะ
ในโซเชียลทั้งหลายนะคะแต่ก็มีคนคอมเมนต์นะว่า
ออดูใบเฟิร์นเขาไม่รู้เรื่องนะ
ฝ่ายไทยจะปิดบังอะไรหรือเปล่านะคะ
สำหรับรูปคู่นี้นะแล้วก็ของฝั่งผู้ชายเองค่ะ
ก็ยังไม่ได้ลบเหมือนกันแต่ว่าคอมเมนต์ตอนนี้บันเทิงแล้วแหละ

กุญแจรถคืนด้วยกุญแจบ้านด้วย